มาต่อกันที่ดราม่าร้อนๆในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าโดนจนได้ค่ะน้องไมร่า
แต่คราวนี้ถูกสั่งพักงานสองเดือนนะคะโดยชาวเน็ตเขาก็คาดว่า
เพราะทั้งคู่นั้นโพสต์ภาพจากโลเคชั่นเดียวกันต่างนานา
ด้านฝ่ายชายค่ะก็โพสต์ร่ายยาวผ่านโซเชียลตัวเองนะคะ
ว่าเป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้องเท่านั้นค่ะ
แต่อย่างว่าเนาะกฎก็คือกฎค่ะนะคะอาตอม
ซึ่งก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะต่อที่อีกหนึ่งดราม่าละกันค่ะ
ส่วนอีกคนนึงคุณนิวทิติภูมิค่ะ
ที่ไปถ่ายรายการเปิดสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน

แล้วมีการปีนป่ายบันไดทางขึ้น
ซึ่งมีคนถ่ายภาพได้แล้วก็โพสต์ตำหนินะคะ
ว่าการกระทำดังกล่าวมันไม่เหมาะสมคุณ
เอาเท้าไปเหยียบราวบันไดได้ยังไง
อีกอย่างนะคะทางขึ้นก็เป็นวัดเล่งแน่ยี่คุณ

เดือดจนนักแสดงหนุ่มต้องทวิตขอโทษนะคะ

แล้วก็จะไม่มีการเอาไปใช้ในรายการอย่างเด็ดขาดด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
หลายคนเขานับถือเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แต่ว่ามาทำแบบนี้อันนี้ก็เลยโดนตำหนิไปตาม
คิดว่าทำอะไรคนอื่นจะไม่เห็นจะไม่รู้
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลไวมากนะคะ
ถึงคุณจะไม่โพสต์เองถึงรายการจะไม่ออดออนแอร์
แต่คนที่อยู่บริเวณรอบเนี่ยเขามีสื่ออยู่ในมือ
เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องระมัดระวังนิดนึง